นี่เขาเป็นคนในพื้นที่ตะบนบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

ก็ขายพวกอาหารทะเลขายทางออนไลน์นะครับ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

นอนอยู่ในบ้านอยู่กับภรรยาสองคน
นะในห้องเดียวกันแต่ว่าแยกที่นอนคนละฝั่ง

อ้าวสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
จะเป็นใครนะครับที่มาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ชื่อจริงก็คือนายวัชรินนครพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี
นะครับ เพราะวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เช้า
เพื่อไปเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
พบว่าที่บ้านมันก็มีร่องรอยมีพิรุษอยู่พอสมควร
อย่างหลังบ้านมีก้นบุหรี่อยู่สองมวล
แล้วก็มีรอยเดินเป็นลักษณะรอยเท้าของคนเดินเนี่ยเป็นทางยาวมาด้วย
คาดว่าถ้าคนร้ายจะเข้ามาที่บ้าน ต้องเข้ามาจากทางหลังบ้าน
แล้วที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าข้างบนเนี่ยไม่มีคนอยู่หรอกนะครับ
คือภรรยากับเสียเอ็มเนี่ยเขาอยู่กันสองคน
ลูกนี้เขาให้ปู่กับย่าเลี้ยงอยู่
ภรรยาคือนางสาวสมฤดีลือชาอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อเล่นชื่อส้มนะครับ
บอกว่าข้างบนบ้านเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปกันเลย
เพราะว่ามันค่อนข้างจะผูกพังแล้วนะข้างบนเป็นไม้
ก็อยู่แต่ข้างล่างที่เป็นปูนนะครับ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบวันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าแปล
ใจคือในเมื่อ ภรรยาบอกว่าเธอกับสามีไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย
แต่ที่ข้างบนบ้านบนชั้นสองมันมีรอยเท้าผู้ชายขนาดใหญ่อยู่
ถ้าจะวัดไซส์เนี่ยก็ประมาณสักไซส์สี่สิบสี่สิบเอ็ด อ่า ค่ะ
เป็นรอยเท้านี่นะฮะท่านผู้ชมครับ รอยเท้านะฮะ
ไม่ใช่รอยรองเท้านะครับเป็นรอยเท้าคนเดินแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ
รอยนิ้วเท้าด้วยนะ เป็นลักษณะนิ้วเท้าเลยแบบเนี้ยนะฮะ
ถ้าไปเทียบกับทางหลังบ้านมีก้นบุหรี่
แล้วมีรอยเท้าลักษณะเหมือนคนเดินเป็นทางยาวมาที่บ้าน อืม
ก็แสดงว่าคนร้ายน่าจะแอบอยู่หลังบ้านแล้วเดินเข้ามาในบ้าน
แล้วไปหลบอยู่ข้างบนหรือไม่อย่างไรนี่ก้นบุหรี่นะฮะ
ที่เจออยู่ที่จุดหลังบ้านนะครับ
เมื่อวานนี้ภรรยาของผู้ตายบอกว่า สันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ย
จะแอบเข้ามาทางหน้าต่างบ้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่สามีเมาอยู่วันหนึ่งเนี่ย
ไปทุบบานเกล็ดที่เป็นกระจกอะไรพวกนี้จนแตกหมดเหลือแต่หน้าต่างแบบเนี้ยนะฮะ
แล้วจะบุกมาทางนี้หรือเปล่านะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
แต่จะบุกมาแล้วก่อเหตุยิงเลยหรือว่ามาซ่อนตัวไว้ก่อน
อันนี้ตำรวจต้องขยายผลต่อนะครับ ซึ่งภรรยายืนยันว่าเธอกับสามีเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นข้างบนบ้านนานแล้วเพราะฉะนั้นรอยเท้าที่เป็นเท้าผู้ชายแน่
เพราะว่ามันขนาดใหญ่ไม่ใช่ของเสียเอ็มสามีแน่นอน
นี่ฮะข้างบนบ้านเป็นอย่างนี้ฮะเธอบอกว่า มันก็ค่อนข้างผูพังแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วตำรวจก็มาเก็บหลักฐานไว้แล้ว
คุณระวีการแก้ววิจิตรก็มาสำรวจพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ภรรยาของเสียเอ็มสันนิษฐานว่าคนร้ายนะเบื้องต้นนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานนี้ให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็ตำรวจนะครับ
เชื่อว่าคนร้ายเข้าบ้านมาด้วยการมุดเข้าทางหน้าต่าง
ที่เสียเอ็มทำกระจกแตกตอนทะเลาะกันนะทะเลาะกับเมีย
แต่วันนี้พอเจอรอยเท้าของคนร้ายทั้งหลังบ้านทั้งบนชั้นสองของบ้าน
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยพอเข้ามาแล้วคงไม่ใช่เข้าหน้าต่างมาแล้วก็ยิงเลยอะ
เข้ามาแล้วน่าจะขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนชั้นสองก่อนหรือเปล่า
อาจจะเข้าทางจุดหลังบ้านก็ได้ก็มีหน้าต่างอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
เพราะถ้าเข้าหน้าบ้านต้องมีคนเห็นบ้านแม่เสียเอ็มอยู่ห่างแค่สิบห้าเมตร
แล้วหมามีอยู่ตัวนึงมันก็ดุมันต้องเห่าแน่นี่มันไม่เห่าเลย
เราลองจำลองภาพเหตุการณ์ตามข้อสันนิษฐานของภรรยาผู้ตายนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ บ้านหลังเนี้ยปกติประตูหน้าต่างทุกบานจะปิดล็อกแน่นหนา
แน่นหนาทุกคืนตอนเข้านอนนะยกเว้นหน้าต่างหลังบ้านที่มันพังปิดไม่ได้
อ้าไว้แบบนี้นะคาดว่าคนร้ายน่าจะสูบบุหรี่ก่อน
แล้วเข้ามาทางหน้าต่างบานนี้ ซึ่งพอเข้ามาจะเป็นห้องเก็บของ
หลังจากนั้นก็เดินเลี้ยวซ้าย ขึ้นไปชั้นสองนะครับ
คงจะถอดรองเท้าเอาไว้นะครับ คนร้ายเนี่ย
อดรองเท้าก็คงจะเห็นว่าพื้นมันเป็นพื้นไม้ถ้าขึ้นบันไดไปถึงชั้นสองข้างบน
ถ้าใส่รองเท้าขึ้นไปต้องมีคนได้ยินเสียงก็เลยต้องการแบบย่องเบาหน่อยนะฮะ
อดรองเท้าแล้วก็ย่องขึ้นไปท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นิดนึงนะฮะ
เพราะว่าจากห้องเก็บของจุดหน้าต่างหลังบ้านเข้ามาเนี่ย
คนร้ายที่เข้ามาที่ห้องเก็บของเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นห้องนอนของผู้ตายกับภรรยา
แต่คนร้ายเลือกเลี้ยวซ้าย ซึ่งเป็นจุดขึ้นบันไดไปชั้นสองก่อน
แสดงว่าต้องตั้งใจไปซ่อนตัวอยู่ข้างบนก่อน เพราะตอนนั้นอาจจะรอจังหวะให้เสี่ยเอ็ม
กลับมาบ้านแล้วเข้านอน หรือว่า เสียเอ็มจะยังไม่ได้กลับมา
หรือยังไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้นะฮะก็คงจะเข้ามาซ่อนตัวไว้ก่อน
เพื่อรอจังหวะทั้งเสียเอ็มและภรรยานอนหลับ พอภรรยาแล้วก็เสียเอ็มนอนหลับ
คนร้ายเดินลงมานะครับพอเดินลงมาก็จะ เลี้ยวขวานะครับ
ไปทางห้องนอนแบบนี้ฮะ ในห้องนอนเนี่ยจะมีที่นอนอยู่สองอันนะครับ
นี่ฮะซึ่งภรรยากับเสียเอ็มเขาแยกกันนอนนะครับ
ภรรยาจะนอนอยู่จุดที่เป็นที่นอนใกล้ประตูเสียเอ็มนอนอีกมุมหนึ่ง
อยู่ด้านในนะแต่ว่าอยู่ห้องเดียวกันนะครับ
ห้องก็กว้างสักสามเมตรยาวหกเมตร ก็แยกกันนอนประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วฮะ
ภรรยาบอกว่าก็มีปัญหาเรื่องเสียเอ็มชอบเมามาแล้วก็
โวยวายก็เลยแยกกันนอนดีกว่านี่อย่างเงี้ยฮะ คนร้ายก็เลยยิงใส่เสี่ยเอ็มนะครับ
ตามคำบอกเล่าของภรรยาเสียเอ็มก็คือตอนที่เธอนอนหลับอยู่เนี่ย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แต่ทีแรกคิดว่าฝันไป
อีกวินาทีต่อมานะครับมีเสียงปืนดังขึ้นนัดที่สอง
พร้อมกับเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดของสามีนะฮะ
ตอนนั้นเธอก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นเงาดำนะครับ
เธอก็เลยกลัวก็เลยรอจนกว่าเงาดำเนี่ย
มันจะเดินออกไปซึ่งคนร้ายคนนี้ก็วิ่งหนีออกไป
เธอมั่นใจว่าไปแน่แล้วเธอก็เลยลุกมาเปิดไฟ
ก็พบว่าอ้าวสามีถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
สาเหตุที่คนร้ายถูกยิงนะครับตอนนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องไปขยายผลต่อนะครับ
ว่าจะเกิดจากอะไรนะครับแต่คำถามที่ว่าเอ้า
แล้วอยู่กันสองคนเนี่ยแล้วทำไมคนร้ายถึงรู้
ว่าเสียเอ็มนอนที่นอนฝั่งไหนนะในห้องนอนที่แยกที่นอนกันนอนเนี่ย
ภรรยาของเสียเอ็มบอกกับคุณระวีการว่า ก็เป็นเพราะว่าเสียเอ็มเวลานอนเนี่ย
นอนหลับแล้วนอนกรนเสียงดังมาก แล้วเป็นคนนอนแก้ผ้าด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วที่บ้านเนี่ยแม้ว่าเวลากลางคืนเนี่ย
มันอาจจะมืดก็จริงแต่หน้าบ้านจะเปิดไฟเอาไว้
มันยังมีแสงอยู่นะครับทำให้คนร้ายคงจะเดาได้ว่า
ที่นอนหลังไหนคือที่นอนของเสียเอ็ม
ส่วนตัวเธอแม้จะนอนข้างประตูเข้ามาแม้จะถึงเลยนะครับ
แต่เธอนอนคลุมโปรงนะครับชอบนอนคลุมโปรง
ก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะคิดว่าเป็นผ้าห่มกองเอาไว้
ยอมรับว่าที่ผ่านมาสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับ
เวลาดื่มเหล้าก็จะมีปัญหาปากเสียงใส่กันบ้างกับตัวภรรยา
หรือกับคนอื่นก็มีนะบางครั้งโมโห ก็ลงไปเนี่ย
ไปลงกับข้าวของในบ้านนี่ก็มีนะครับ
หน้าต่างบานที่แตกก็เมื่อสิบวันก่อนก็เพราะว่าทะเลาะกันนี่แหละ
สามีทุบกระจกจนแตกเหลือแต่โครงหน้าต่าง
ตอนนี้เสียใจมากที่เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าเธอกับสามีคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียน
อยู่กินจนมีลูกด้วยกันตอนนี้สงสารลูกสาวมาก
ลูกสาวก็ยังเล็กนะปู่กับย่าดูแลให้อยู่นะครับ
ถามหาพ่อทุกวันก็บอกลูกว่าพ่อหลับนะ
ตอนนี้ก็จุดทูปภาวนาขอให้สามีมาบอกว่า
ใครคือคนทำร้ายสามีจนเสียชีวิต
พี่ก็บอกถูกบอกอะไรบอกว่าให้มาบอกทีว่าใครทำอะ
พี่ก็ตกใจพี่ก็กั้นหายใจแล้วทำตัวแข็งไว้
ไม่หันมาพี่ลืมตามาแวบเดียวเอง

ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีพิรุธหลายอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งเรื่องรอยเท้าของผู้ชายนะครับ
ที่อยู่ที่จุดหลังบ้านมีก้นบุหรี่ด้วย

แต่ภรรยาบอกว่าเสียเอ็มไม่สูบบุหรี่นะฮะ
นี่เพราะฉะนั้นก้นบุหรี่ของใครนะครับ
หลังบ้านมีรอยเดินลัดทุ่งย่าด้วย
บนชั้นสองของบ้านก็มีรอยเท้าของผู้ชายด้วย
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย
สุนัขก็ไม่เห่าทั้งทั้งที่สุนัขที่อยู่ที่บ้านของแม่เสียเอ็ม

ปกติมันจะเห่าง่ายมากนะครับ

บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเชื่อว่าต้องมาแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านก่อน
ไม่อย่างนั้นคงไม่สามารถเข้าไปยิงถึงห้องนอนลูกชายได้
ตั้งแต่ลูกชายเสียชีวิตยังสัมผัสถึงลูกชายไม่ได้
แต่มีญาติบอกว่า รู้สึกได้เหมือนกับเสียเอ็มเนี่ยไปหาย่าของเขา

บอกว่าเป็นเพื่อนกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กอะสนิทกันมาก
ก็เรื่องธุรกิจหรือเปล่ามีปัญหากับใครไหมหรือจากเรื่องทะเลาะเบาะแว้งส่วนตัว
แกก็จะอารมณ์ร้อนมีปัญหาเรื่องทะลงทะเลาะกับใครหลายคนนะครับกับภรรยาเองก็มีปัญหา
แล้วบอกว่าได้ทะเลาะกับคนคนหนึ่งค่อนข้างรุนแรง และกลัวว่าคนคนนั้นจะมาเอาคืน
ก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องค้าขาย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นที่ว่าเพื่อนจะต้องมาถูกยิงตาย
แล้วการยิงตายนี่ก็โอ้โหหุกอาจมากนะครับบุกเข้าไปยิงถึงในบ้าน
มาเกือบทุกวันมาระบายว่าเออเคยทะเลาะกับคน แล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ไอ้แผนแล้วครับผมว่าน่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว ปัญหาส่วนตัวมาว่าเพราะว่าการค้าขายผมก็รู้ว่าเพื่อนก็มาคุยกันแล้วก็คือ
คิดขึ้นมาเลยไหมตอนนั้น ก็มันมีสักแล้วก็สักคิดใจขึ้นมาบ้างครับ
เพราะว่าเพื่อนก็มาเล้าอยู่แค่นั้น
วันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพนะครับทุกผู้ชมครับ
จะสวดพระอภิษฐรรมศพห้าคืนด้วยกันนะครับถึงวันที่เก้ากันยานะครับแล้วจะชาปนกิจศพวันที่สิบกันยายน
นี่เป็นช่วงรดน้ำศพนะครับทุกผู้ชมครับ
กลับบ้านคาดว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะอาจจะอาศัยช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
เอ็มออกไปข้างนอกภรรยาก็ไปหาลูกซึ่งลูกเนี่ยให้แม่เลี้ยงนะครับ
ช่วงเนี้ยคนร้ายอาจจะเข้ามาที่บ้านแล้วก็ไปหลบอยู่บนชั้นสอง
พอเสียเอ็มกลับเข้ามาที่บ้านในคืนวันนั้นนะครับสี่กันยายนนะฮะประมาณสักสามทุ่ม
ดูจากเฟซบุ๊กของเสียเอ็มเนี่ยเขามีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
เรื่องของยำไข่แมงดานะซึ่งไปซื้อมานะครับ
แล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับของเขาที่ติดตามเฟสของเขานะครับ
ส่วนภรรยาเนี่ยเข้านอนไปแล้ว พอไลฟ์เฟสอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เขาก็ไปเข้านอนนะครับ หลังจากนั้นครับภรรยาบอกว่า
ตอนนั้นก็ยังไม่หลับดีนะก็ยังเห็นว่าสามีเนี่ย
แชทคุยกับลูกค้าดูยูทูปอยู่ทางโทรศัพท์มือถือ
กว่าจะนอนก็ดึกกันแล้วล่ะตัวเธอเนี่ยเผลอหลับไปก่อนนะฮะ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยคงรอจนเสียเอ็มหลับนะครับ
เป็นช่วงหลังเที่ยงคืนและเข้าสู่วันที่ห้ากันยายนแล้วนะครับ
สักประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเธอบอกว่าจำเวลาแน่ชัดไม่ได้
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะทีแรกคิดว่าฝัน
ไม่กี่วินาทีได้ยินอีกนัดที่สองคราวนี้เชื่อว่าเสียงปืนจริงแล้ว
ตามาดูเห็นเงาดำลักษณะเหมือนกับกำลังจะวิ่งหนีออกไปจากบ้าน
เธอก็รอสักพักหนึ่งจนแน่ใจว่าคนร้ายมันไปแล้วก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟ
แล้วก็เห็นว่าสามีถูกยิงจริงนะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจกระจายกำลังกันเก็บหลักฐานนะฮะกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ระแวกที่เกิดเหตุ จนไปถึงบ้านผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง
เป็นอริเก่าที่เคยทะเลาะกันรุนแรงกับเสียเอ็ม ซึ่งก็เก็บภาพได้บางส่วน
แต่มีบางส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดมันขาดหายไป เดี๋ยวก็ต้องไปไล่จากพยานบุคคล
แล้วก็ต้องสอบปากคำผู้ต้องสงสัย เดี๋ยวค่อยเอามาวิเคราะห์ความเป็นไปได้
แล้วก็สาเหตุแห่งคดีกันถึงจะนำไปสู่การออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับคนร้าย
คดีนี้ตำรวจให้น้ำหนักไปเรื่องของคู่อริเก่าของเสียเอ็มนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับมันมีอยู่สองกรณีนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีห้าเดือนก่อนนะครับ เสียเอ็มเคยมีเรื่องกับผู้นำหมู่บ้านคนหนึ่งในตำบล
ที่ใช้ปืนยิงเขาตายนะครับจนต้องชดใช้จ่ายสินใหม่กันเกือบล้านบาท
ค่ะนี่นะฮะ กับอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกคนนึงเนี่ยคนนี้เขาชื่อนายออ่าง
ทำงานในสังกัดเทศบาลเมืองชุมพรเคยชกต่อยกับเสียเอ็มกันอย่างรุนแรงเมื่อสองเดือนก่อน
แล้วเสียเอ็มเนี่ย วันนั้นใช้ขวดปากฉลามแทงเขา อืม
หน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะ ก็คาดว่า ไม่กรณีใดกรณีหนึ่งนี่แหละ
คงจะผูกใจเจ็บอยู่นะครับก็เลยตามมาล้างแค้นกันนะฮะตรงนี้นะฮะ
ก็เราก็สอบถามหนึ่งในสองคนไปแล้วที่เราได้ถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
ค่ะ อ่า แล้วยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
แต่เรื่องการให้สัมภาษณ์เปิดเผยเนี่ยเขาบอกเขายังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าถ้าตำรวจถามอะไรมาเนี่ยเขายินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง
อ่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปนะคะ